เราตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครสวรรค์พ่อตา
ยิงลูกเขยจนเสียชีวิตตั้งแต่สามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
แล้วก็มีอาวุธปืนนะครับเก็บตัวอยู่ในบ้านบ้านหลังที่เกิดเหตุนั่นแหละ
ตอนนี้ตำรวจปิดล้อมมาตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงขณะนี้ยังไม่ยอมออกมามอบตัว
ใช้ทุกวิถีทางนะเดี๋ยวค่อยไล่ให้นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ยังอยู่ในพื้นที่นะครับ
แต่ดูช่วงเวลาที่ตำรวจเนี่ยพยายามเกลี้ยกล่อมให้ผู้ต้องหายอมออกมามอบตัวก่อนนะครับ
มาคุยกันข้างนอกดีกว่า เนาะลุง มองอยู่ผมรู้ว่าลุงแอบมองอยู่ ผมรู้ว่าลุงแอบมองอยู่ แต่ลุงไม่ต้องเอาปืน
ปืนอะไรบอกมาเราคุยกัน เนาะลุงเนาะ มามามอบตัวนะเนาะ ปัญหามัน
กิดแล้วเราก็ต้องแก้ นะครับ เรามาแก้
กันด้วย สันติ นะครับ แย่ เรียกไปเลย เรียกทำไม เดี๋ยวเอามาก่อนเนอะ เมา อันตรายมันถือไหม คำว่ารักไม่ยากเท่าไหร่ ใครๆก็พูดกันได้

นี่ฮะ ร้องเพลงกล่อมก็แล้ว
นะเจรจายังไงก็แล้ว
พาญาติคนใกล้ชิดไปพูดไปคุยด้วยก็แล้ว

ผู้ต้องหานี่อายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วนะฮะ

เป็นบ้านใต้ถุนยกสูงนะครับ
คือถ้าดูจากรูสังกษีที่มันโวอยู่เนี่ย
แล้วตำรวจบอกว่ารู้นะว่าลุงเนี่ยแอบมองอยู่เนี่ยข้างในนี้มืดตึ๊บเลยนะ ใช่
ผู้ที่เป็นผู้ก่อเหตุแล้วก็ไม่ยอมออกมามอบตัวนะครับ

นามสกุลโชธช่วงอายุแปดสิบเอ็ดปีนะครับ

หลังจากใช้ปืนยิงในบัลลังไกรญาติ
อายุสี่สิบสองปีที่เป็นลูกเขยเสียชีวิตเมื่อวานนี้นะครับ

บ้านของในเทียบแล้วในเทียบก็หลบซ่อนตัวอยู่บนบ้านนี่แหละนะฮะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับตำรวจปิดล้อมมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
วันนี้ทำทุกวิถีทางอย่างที่ท่านเห็นครับ
ตัดน้ำตัดไฟนะปลาแก๊สน้ำตาเข้าใส่
ก็ยังไม่ยอมออกมามอบตัว
รวมเวลาแล้วเนี่ยยี่สิบกว่าชั่วโมงแบบข้ามวันข้ามคืน

เพราะว่าผู้ต้องหามีปืน นะก็ต้องคอยเนี่ยฮะพยายามจะใช้วิธีที่จะจับเป็นให้ได้อะ ใช่ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงนะจะเป็นตายร้ายดียังไง
แต่ตำรวจบอกว่าเขาก็ยังมีความเคลื่อนไหวที่ส่งเสียงออกมาเป็นระยะ

ก็เลยเชื่อว่ายังไม่ได้คิดสั้นอะไรนะครับ
ตำรวจนะครับจากการสังเกตเนี่ย
บอกว่าในเทียบเนี่ยน่าจะเครียดช่วงนี้
เพราะเห็นความเคลื่อนไหวคือเดินวนเวียนอยู่ในบ้าน
แล้วมีปืนติดตัวอยู่นะฮะเป็นปืนลูกซองยาวขนาดสิบสอง
นะครับ แล้วก็อาวุธปืนสั้นขนาดจุดสามแปดที่ติดตัวอยู่นะฮะ เจ้าหน้าที่ก็ปิดล้อมเอาไว้นะครับปิดล้อมอย่างแน่นหนา
ในเทียบเองเนี่ยยังตะโกนด่าตำรวจออกมาด้วยนะ

บอกจะหุงข้าวกินเนี่ยหุงข้าวไม่ได้เลย

นี่ฮะเหตุการณ์นี้นะครับ
ต้องย้อนไปก็คือสามทุ่มคืนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ในเทียบใช้ปืนยิงนายบัลลังที่เป็นลูกเขยเสียชีวิต
สาเหตุเนี่ยมาจากเรื่องเงินนะ
คือในเทียบเนี่ยจากการสอบถามพยานแวดล้อมนะครับ
เมื่อคืนนี้ในเทียบเนี่ยเขาไปเปิดกล่องเก็บเงิน
แล้วปรากฏว่าเงินของตัวเองที่เก็บเอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ
หายไป สามพัน บาทจากที่มีอยู่ทั้งหมด เจ็ดพัน บาท ค่ะ

ก็เลยไปถามลูกเขยว่าเอาเงินไปหรือเปล่า
บัลลังลูกเขยบอกว่าไม่ได้เอาไป
หลังจากนั้นก็โตเถียงกันอย่างรุนแรงนะครับ
ทำให้ในเทียบโมโหไปคว้าปืนมายิงในบัลลังที่เป็นลูกเขย
จนเสียชีวิตขาที่เหตุการณ์เกิดขึ้นใต้ถุนบ้านนะครับ
เราสอบถามไปยังลูกชายคนเล็กของในเทียบนะฮะ
ชื่อว่านายประทีบนะครับบอกว่า
เขาเนี่ยเป็นคนเข้าไปเจรจาเกลี้ยกล่อมพ่อ

ซึ่งเขาบอกว่าพอมองเข้าไปด้านในเนี่ย
พอสังเกตได้ว่าพ่อเนี่ยเครียด

แม้กระทั่งเขาที่เป็นลูกชายเนี่ย

แล้วก็ไล่ตำรวจให้ออกไปด้วยนะ
แล้วก็บอกว่าต้องต่อไฟฟ้าให้เขาด้วย
เพราะว่าจะหุงข้าวกินนะ
คือพอได้ยินพ่อตะโกนออกมาแบบนี้เนี่ย
นายประทีบบอกว่าถึงกับน้ำตาซึมนะฮะ ค่ะ
เพราะเป็นห่วงพ่ออายุก็แปดสิบเอ็ดแล้ว
แถมยังเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงอีก
ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ในบ้านจะเป็นยังไงบ้าง
ส่วนปมสาเหตุ พ่อเนี่ยเคยบอกว่า
ลูกเขยเนี่ยชอบขโมยเงินหลายครั้ง

แต่ว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยนะครับ
เพราะว่าเขาเสียชีวิตไว้แล้วไม่สามารถที่จะไปชี้แจงอะไรได้
แต่ลูกชายของในเทียบผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่า
ในเทียบเนี่ยเคยบอกว่าลูกเขยเนี่ยชอบขโมยเงิน
ซึ่งครั้งนี้เนี่ยมันมีเงินอยู่เจ็ดพันบาท
ที่พ่อเก็บเอาไว้ตั้งใจว่า
จะเอาไปจ่ายค่าเทอมให้กับหลานสาวอายุ๑๘

แต่ว่าเงินมันหายไปพ่อก็เลยไม่พอใจ
พี่เขยเป็นคนลักไป มีการทวงกันก่อนหรือว่ายิงเลย ผมก็ไม่ทราบนะตอนนั้น คงจะมีคาดว่าคงจะมีการทวงคำถามกันเกิดขึ้นไง หรือยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แต่รู้ว่าเงินนะหาย เขาคงถามว่าเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละ

แต่มันมีแบงค์ร้อยมาแทนแบงค์พันสามใบ
ก็เหลือสี่พันสาม

เคยทะเลาะกันครับแต่ก็ไม่บ่อยนะ
เหมือนเขาแบบว่าเก็บกฎไว้นานไง
นี่ฮะค่ะก็ลูกชายในเทียบเองเขาก็ยืนยันนะครับ
บอกว่าพ่อของเขาไม่มีทางจะฆ่าตัวตายอย่างแน่นอน

ลูกชายยืนยันถามว่าทำไมลูกชายถึงยืนยันนะฮะ
ลูกชายบอกว่าพ่อเนี่ยเป็นคนรักศักดิ์ศรี

คือประมาณว่าถ้าตายก็ต้องตายอย่างเสือ
อย่างเมื่อปีสองห้าสี่สองอ่าสองห้าสองสี่นะครับ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับ
ลูกชายบอกว่าในเทียบเคยได้โล่ชาวนากระดูกเหล็กมาแล้ว
ได้รับโล่จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเคยยิงโจรที่มาล้อมปล้นบ้าน
จนโจรเนี่ยตายไปเกือบสิบคน

คือเรื่องวีรกรรมของตาเทียบเนี่ยกรณีเคยยิงโจรตายเนี่ยนะคะ ครับ
ทีมข่าวของเราก็คุยกับนายสำรานช่วงโชธอายุเจ็ดสิบสองปี
คนนี้นะคะอายุเจ็ดสิบสองแล้วนะใช่น้องชาย
ก็เลยเล่าถึงเหตุการณ์ที่พี่ชายยิงโจรตายเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ให้ฟังค่ะ
บอกว่าตอนนั้นน่ะโอ้โหยังหนุ่มกันพี่ชายก็ยังหนุ่ม
มีปืนลูกซองยาวคู่กาย โจรเนี่ยมากันสิบกว่าคน
โจรก็มาล้อมบ้านยิงใส่พี่ชาย
แต่พี่ชายใจสู้ยิงสู้โจรตายไปเจ็ดแปดคน
วีรกรรมในครั้งนั้นพี่ชายก็เลยได้ฉายาว่าชาวนากระดูกเหล็ก ครับ
โล่จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือนิสัยใจคอของพี่ชายเนี่ยค่ะ
น้องก็บอกว่าพี่ชายก็ใจนักเลงอะแหละ ไม่ยอมคน ไม่ยอมเสียศักดิ์ศรี ครับ
เบื้องต้นนะคะก็อยากจะให้พี่ชายมอบตัวหนักจะได้กลายเป็นเบา
แต่ถ้าพี่ต่อสู้ถ้ายิงต่อสู้เนี่ยมันน่ากลัวไงคะ
ไม่รู้ว่าตำรวจจะต้องวิสามันอะไรหรือเปล่าคือตามหลักของการควบคุมตัวนะ
คือก็แนะนำพี่ชายว่าอย่าสู้เลยมอบตัวเถอะอืม
เขาปล้นหมอ ทีนี้เขาก็ หมอก็ยิงป้องกันตัวใช่ไหมล่ะ ตายไปกี่คนก็ไม่รู้ หกเจ็ดคน
ก็จนตำรวจเขาให้โล่ให้อะไรนะปืนเปิน เพราะฉะนั้นไอ้ปืนที่แกมีอยู่เนี่ยแกได้มายังไง เขาก็ซื้อตั้งก็เป็นหนุ่ม
ญาติก็เลยบอกว่าตอนนี้สงสารทุกฝ่ายค่ะ
สงสารหลานที่ไม่รู้ว่าขโมยเงินกันจริงหรือเปล่า ครับ
แต่ตะเทียบเนี่ยยิงคนตายตะเทียบก็ถือว่าทำผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิด
ตอนนี้ตะเทียบคือเหมือนกับไม่ไว้ใจใครเลยอะค่ะ
เมื่อคืนมีแมวมาเกาะข้างรั้วตาเทียบยิงใส่เลยนะคะ
ตำรวจก็เลยทำได้แค่ปิดล้อมรอให้ตะเทียบหมดแรง
ทีนี้ค่ะญาติญาติก็เลยบอกว่าสงสารมาก
อยู่ในนั้นน่ะข้าวก็ไม่มีกินไฟก็ไม่มีใช้

ตั้งแต่สามทุ่มเมื่อวาน ครับ ข้ามคืนแล้วอะ
มอบตัวซะเถอะญาติญาติบอกนะคะ
ส่วนประเด็นที่ผู้ตายติดยาเสพติดชอบขโมยเงินไปเสพยาเสพติด

แต่เท่าที่เห็นคือผู้ตายเขาก็เป็นคนเงียบไม่ค่อยพูดอะไร
สงสารทั้งสองฝั่งแหละเราก็ไม่รู้จะทำไง
ลุงเราก็ผิด เนาะ

คือก็ คือเราก็ไม่รู้ว่ามีการขโมยเงินกันจริงไหม

เลยจะรู้ว่าโทษโทษรัก
แต่จริงเราไม่รู้
แต่เป็นเรื่องเรื่องเงินเนี่ยที่ที่ยิงเนี่ย

ใช่ เราก็เคยดูข่าวเนอะ

ขนาดแมวขึ้นบ้านแก๊กเมื่อคืนนี้เขายังยิงเลย หาว่าตำรวจ
ในเทียบผู้ต้องหาเนี่ยอายุแปดสิบเอ็ดนะฮะ ค่ะ
ส่วนในบัลลังลูกเขยที่ถูกในเทียบยิงเสียชีวิตอายุ๔๒
ตอนนี้ญาติรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่อำเภอบ้านหมี่

ค่ะคือตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังปิดล้อมอยู่นะคะ ครับ

ที่ผู้สื่อข่าวของเรารายงานเข้ามาตั้งแต่ไทยรัฐนิวส์โชว์ช่วงแรก
ล่าสุดเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามจากคุณสุชาดาสิริคง

จุดนี้ก็จะเห็นได้ว่าทางบ้านของคุณลุงเทียบเนี่ย
ก็ยังคงมีเปิดไฟไว้อยู่นะคะ
เนื่องจากเป็นสปอร์ตไลท์ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ

เดี๋ยวจะให้กล้องซูมเข้าไปแล้วกันนะคะ
เพราะว่าตรงจุดนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้บอกได้กำชับไว้แล้วว่าอย่าเข้าไป
แล้วก่อนหน้านี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า
ทางนายเทียมเนี่ยได้เปิดประตูออกมานะคะ
แล้วนำปืนลูกซองยาวเนี่ยโผล่ออกมาทางประตูแล้วก็แกว่งไกลไปมา
จึงทำให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องติดต่อกับทางลูกชายค่ะ
เพื่อที่จะเดินทางเข้าไปแล้วก็ไปพูดคุยกับนายเทียบว่าต้องการอะไรหรือไม่
ซึ่งภาพก่อนหน้านี้นะคะทางลูกชายนะคะได้เดินทางเข้าไป
แล้วก็ไปสอบถามกับพ่อว่าจะกินข้าวไหม
แต่ก็นายเทียบไม่ยอมรับข้าวของพ่อนะคะ
เดี๋ยวเรามาสอบถามลูกชายว่าเมื่อกี้ได้คุยอะไรกับคุณพ่อบ้าง
เดี๋ยวเราขออนุญาตถอยออกมานิดนึงนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องกำชับพื้นที่
เนื่องจากลูกซองยาวจะมีระยะ การยิงไกลพอสมควรค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ทางเจ้าหน้าที่ได้พา ทั้งลูกชายแล้วก็เข้า
เจ้าหน้าที่เข้าไปมีมีอาหารแล้วก็น้ำใช่ไหมคะ

เมื่อเมื่อกี้นำอะไรเข้าไปบ้างที่เอาเข้าไปสอบถามอะค่ะ
ข้าวกับน้ำ ข้าวกล่องกับน้ำดื่ม อ๋อแล้วก่อน
แล้วตอนที่เข้าไปเจรจาก่อนหน้านั้นคือทางในเทียมเนี่ยเขาทำอะไรยังไงก่อนคะ
คือตอนนี้คืออยู่ข้างในเขาไม่ปรากฏกายให้เห็นเด่นชัด
เขาก็พยายามหลบหลีกเจ้าหน้าที่ไม่ให้อยู่เป็นจุดเป็นหลักเป็นแหล่ง
ที่เห็นว่ามีการเอาไม้ไปตีข้างบ้านแล้วก็เอาก้อนหินไปคว่างอันนี้คือทำเพราะอะไรยังไง
ทำเพื่อให้เขาไม่ได้รับการพักผ่อนเต็มที่เขาจะได้อ่อนเพลีย
อ่อนเพลียให้เขาเผื่อเขาจะออกมามอบตัวอะไรอย่างนี้ สุดท้าย
สำหรับภารกิจในคืนนี้จะจะจะยังไงต่อไปคะก็คือแล้วแต่เขาว่าจะต้องออกมาพูดคุย
ห้ามกระทำความรุนแรงในในบุคคลคนนี้
ตอนนี้ให้ดูพฤติกรรมเขาไปก่อน
ขอบคุณค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะคะ
คือณขณะนี้ก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ที่ที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้
รวมถึงก็จะมีสื่อมวลชนนะคะที่ยังเฝ้าปากหลักอยู่ที่นี่
ต้องดูว่าความเคลื่อนไหวต่อไปเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางใด
ซึ่งตอนนี้คาดว่านายเทียมนี่น่าจะหิวข้าวแล้วค่ะ
เพราะว่าได้เปิดประตูแล้วก็เอา ปืนเนี่ยส่งสัญญาณออกมาข้างนอกบ้านแล้ว
เพื่อเป็นการตอบรับว่าอยากจะพูดคุยกับใครสักคน
แต่ตอนนี้คือเขายังไม่ยอมที่จะมอบตัวเท่านั้นเองค่ะ
และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ตำบลท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ

ครับเดี๋ยวคุณสุชาดายังอยู่ในพื้นที่นะฮะ
ถ้ามีสถานการณ์อะไรเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยจะรายงานเข้ามาทันที